ท่านผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์การเรียกแท็กซี่นะฮะ
กลางกรุงนี่แหละนะครับเมื่อกลางดึกนะครับเมื่อคืนวันก่อนนะครับ
คือคนที่เขาไปเรียกแท็กซี่เนี่ยเขาบอกเขาไปเจอแท็กซี่ป้ายดำ
ค่ะอ่าพอเรียกแล้วก็ไม่ยอมไปนะฮะ
พอสอบถามไปก็เลยมีวิวาทะเกิดขึ้นนะครับ
สุดท้ายได้แท็กซี่คันอื่นแต่ว่าคันนี้เนี่ยตามมาแล้วก็มีเรื่องมีราวกันนะครับ
ก็จะมีกลุ่มชายชะกัน หกเจ็ดคนเนี่ยนะฮะ
ยืนล้อมรถแท็กซี่คันนี้นะครับ ด้านในแท็กซี่คันนี้จะมีผู้ชายสอง

ก็พยายามบอกให้โชเฟอร์รถแท็กซี่เนี่ยถอยหลังหนีไปนะแต่ว่าก็ไม่ทันนะ
กลุ่มแท็กซี่ป้ายดำก็มาลุมล้อม รุมล้อมรถอยู่นะครับ
แล้วก็มีการทำร้ายกันเกิดขึ้นด้วยนะฮะสุดท้ายตำรวจก็มาระงับเหตุนะครับ
บอกว่านี่เราอยู่ในประเทศที่มีแท็กซี่ผิดกฎหมาย
ไม่พอใจผู้โดยสารถึงขนาดเรียกพวกมารุมทำร้ายผู้โดยสารชายและหญิง
ใจกลางทองหล่อนี่นะฮะ โดยบอกว่าเรียกแล้วเขาไม่ยอมไปนะครับ
ก็เลยมีวิวาทะกันเกิดขึ้นสุดท้ายเขาตามมาแล้วก็เรียกพวกมามาดักหน้านะครับ

วันนี้ตินะฮะคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับนี่ได้คุยกับคุณการนะครับ
คุณการอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ เป็นเจ้าของโพสต์นะฮะเจ้าของคลิปนะครับ
คุณการบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์นะฮะ
ตอนตีหนึ่งครึ่งวันนั้นคุณการกับแฟนแล้วก็เพื่อน
จะไปหาเพื่อนที่สุขุมวิทยี่สิบสี่นะฮะ
พอบอกจุดหมายแท็กซี่คันนั้นกลับปฏิเสธไม่ยอมไป
คุณการบอกว่าก็เลยถามไปว่าทำไมถึงปฏิเสธ
แล้วเห็นป้ายเนี่ยเป็นป้ายสีขาวซึ่งปกติแท็กซี่ต้องป้ายเหลือง ค่ะ
ก็เลยบอกว่าอ้าวนี่พี่รถผิดกฎหมายนี่นี่ป้ายขาวดำแบบนี้ไม่ใช่นี่
รถผิดกฎหมายทำให้คนขับเนี่ยที่เป็นคู่กรณีโมโหนะครับลงจากรถมาหาเรื่อง พอดีมีรถแท็กซี่คันหนึ่งมาพอดีนะฮะก็เลยขึ้นไป
พอขึ้นไปเนี่ยแท็กซี่คันนั้นขับตามมานะครับพยายามเปิดกระจกบอก ให้ไปเจอกันนะที่ซอยสุขุมวิทสามสิบ
สุดท้ายคุณการยอมรับว่าวันนั้นก็โมโหนะครับก็เลย ชูนิ้วกลางให้ไปทีนึงนะฮะ
พอไปถึงสุขุมวิทย์สามสิบแปด รถที่มีปัญหาด้วยเนี่ยตามพวกมาด้วยนะฮะมาปาดหน้าทันที
ตอนนั้นคุณการก็พยายามบอกให้โชเฟอร์รถแท็กซี่ที่นั่งมาให้ถอยหลังแล้วขับหนี
คู่กรณีก็ลงมาเนี่ยครับชี้หน้าด่าทอพยายามจะให้ลงจากรถเพื่อให้ไปขอโทษมีชายห้าหกคนมาลุมล้อม
นี่ฮะนี่ผู้หญิงในรถก็โดนหางเลขไปด้วย
คุณการตอนนั้นบอกว่าก็เลยเรียกตำรวจนะฮะ เพื่อนในรถเนี่ยเรียกตำรวจนะครับ
แต่อีกฝั่งนึงบอกว่าเรียกมาเลยตำรวจเนี่ยสอนอทองหล่อสอนอเอกมัยเคลียร์ได้อยู่แล้ว
สุดท้ายนี่ฮะแม้ตำรวจจะมานะครับแต่ว่าคุณการก็โดนต่อยนี่เฉียวไปทีนึงนะฮะอีก
คนนะฮะเพื่อนที่มาด้วยกันถูกกระชากจนเป็นรอยเขียวช้ำ
ยืนยันว่าเรื่องนี้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับและจะไม่ขอโทษด้วย
เพราะพวกนั้นเนี่ยเป็นคนที่ทำผิดกฎหมาย
ถ้าเจอหน้าก็อยากจะถามว่าทำไมถึงทำร้ายผู้หญิงแล้วก็
พวกมาทำร้ายคนอื่นทั้งๆที่ฝั่งที่มาก่อเหตุเป็นแท็กซี่เถื่อน ผมก็บอกเขาพี่รถพี่ผิดกฎหมายนะ เขาก็เลยโกรธก็เลยลงมาที่จะหาเรื่องเรา
ที่เขาบอกให้เราขอโทษขอโทษเรื่องอะไร
ขอโทษเรื่องผมชูนิ้วกลางใส่เขา

แล้วตอนนั้นเห็นว่าเสียงคนบอกให้ขอโทษขอโทษทำไมเราถึงไม่ขอโทษ เอ่อ
พี่แท็กซี่ผมก็บอกให้ผมขอโทษเขา
แต่ทำไมผมถึงต้องขอโทษคนที่กระทำความผิด
แล้วก็ปล่อยให้เขาลอยนวลไป
แล้วแท็กซี่เถื่อนก็ยังวิ่งกันลอยหน้าลอยตาท้าทายกฎหมาย
วันนี้นะฮะเราก็ติดต่อไปเจอคู่กรณีของคุณการนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาก็ให้สัมภาษณ์กับเราผ่านทางโทรศัพท์นะครับ
เขายอมรับว่ารถแท็กซี่ของเขาเนี่ย
มันหมดอายุบทใบอนุญาตจริงนะฮะ
เขาก็เลยเอามาขับผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ
คืนเกิดเหตุไปจอดจอดรถรอรับลูกค้าอยู่นะ
ลูกค้าเนี่ยเรียกผ่านแอปนี่นะฮะ
เป็นป้ายขาวแล้วป้ายทะเบียนปกติแล้ว
แต่ว่าตัวรถเนี่ยยังเป็นแบบแท็กซี่สาธารณะอยู่
เขาบอกว่าลูกค้าเรียกผ่านแอปนะครับ
ก็ไปจอดอยู่หน้าคอนโดนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ย รอปภคอนโดก็เดินนำหน้ากลุ่มผู้เสียหายมา
เคาะกระจกเรียกเพื่อจะไป
ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไปไม่ได้เขารอรับลูกค้าจากแอปอยู่
แต่ผู้เสียหายก็ถามว่าทำไมไม่ไป
ก็ตอบกลับไปคำเดิมนะ
ก็ถูกพูดกลับมาว่าเอาแล้วเปิดไฟว่างเนี่ยทำจุดจุดอะไร
นี่มันแท็กซี่ป้ายขาวผิดกฎหมายนะ
พอได้ยินคำด่าแบบนี้ก็เลยโมโห
พอเขาได้รถก็เลยขับตามไป
ไปเรียกเพื่อต้องการให้ลงมาขอโทษเขานะฮะ
ที่มาด่ามาให้ของลับ
แล้วเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มสื่อสารด้วยกันเนี่ย
เขาจะมีกลุ่มลักษณะเหมือนเป็นแอปที่เหมือนวิทยุตำรวจนะฮะ
ในกลุ่มแท็กซี่ของเขาเนี่ยนะฮะของคนที่ก่อเหตุเนี่ย
พอเขารู้เรื่องรู้ข่าวเขาก็เลยตามมากัน
มันก็เลยเป็นเหมือนกับยกพวกมาลุมทำร้าย
ซึ่งคู่กรณีคุณการยืนยันว่าไม่มีใครไปทำร้ายนะ
แล้วที่อ้างว่าพวกเขาบอกเรียกเลย
จะสอนอเอกมัยสอนอทองหล่อเคลียร์ได้ทั้งนั้น
ไม่ได้หมายถึงว่ารู้จักตำรวจแล้วเคลียร์ได้เป็นเป็นนักเลงอะไร
ไม่ใช่นะฮะหมายถึงว่าถ้าจะไปโรงพักเนี่ยก็ไปได้เลย

คำขอโทษแล้วผมก็สอนว่าวันหลังอย่าไปให้ใคร
นี้กับใครอีก ครับ เฮ้ยขอโทษมามันก็จบแล้วผมต้องการคำขอโทษ

ใช่ครับใช่ครับผมวิ่งวิ่งผ่านแอปอยู่แล้ว
ภูมิกับการสอนอทองหล่อนะครับพันธมตเอกพันศาอมราพิทักษ์
บอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมีทั้งหมดเจ็ดคน
ตอนนี้มาพบตำรวจตามหมายเรียกแล้วนะครับ
ส่วนผู้เสียหายกำลังรอผลการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาล
เพื่อนำมาประกอบการแจ้งความนะฮะซึ่งข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายนะครับ
ซึ่งภูมิกับการสอนอทองหล่อยืนยันว่าไม่มีตำรวจสอนอทองหล่อคนไหนนะครับ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มผู้ก่อเหตุนะฮะ
ซึ่งที่ผ่านมาถ้าตำรวจเจอลักษณะการก่อเหตุแบบนี้ก็จะดำเนินคดีอยู่แล้ว
โดยเฉพาะเรื่องของแท็กซี่ป้ายขาวแบบนี้นะครับ
ช่วงบ่ายวันนี้เจ้าหน้าที่จากกรมการขนส่งทางบกไปที่สอนอทองหล่อนะครับ

เพื่อไปขอข้อมูลเตรียมเรียกเจ้าของรถแท็กซี่ป้ายดำอ่า
เปรียบเทียบปรับแล้วก็ลงโทษตามกฎหมายของกรมการขนส่งทางบกนะครับ
โดยกรมการขนส่งทางบกยืนยันว่ารถแท็กซี่หรือรถโดยสารสาธารณะ
จะต้องติดป้ายทะเบียนสีเหลืองเท่านั้นนะฮะ
ถึงจะถูกต้องนะครับ

คือต่อให้วิ่งผ่านแอปก็ไม่ได้

คือแต่ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเขายังอะไรยังไงนะแต่ว่ากรมการขนส่งทางบกเนี่ยบอกว่าต้องอย่างนี้นะ
ต้องป้ายสีเหลืองเท่านั้น แต่ถ้าแท็กซี่ที่เขาป้ายเหลืองอยู่แล้วแล้วเขาเรียกผ่านแอปอันนี้มี
นอกจากรถส่วนบุคคลตรงนั้นก็ก็ต้องให้กรมการขนส่งเขาไปว่ากันอีกทีนึง นะคะส่วนเหตุการณ์